คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ค่ะเป็นการปะทะคารมกัน
ระหว่างหลวงพ่อค่ะของวัดแห่งหนึ่ง
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเกิดอะไรขึ้น
มันเป็นปัญหาเรื่องของเจ้าหน้าที่เขาสะพายอาวุธปืนเข้าไปตรงบริเวณวัดค่ะ มึงมาแสดงอาการกับกูนะ เพราะเดี๋ยวผมว่าขออภัยนะครับ

ก็ถามว่าเจ้าหน้าที่จริงเขาพูดสุภาพไหมก็สุภาพนะคุณคิง

คือเป็นเรื่องอะไรคุณผู้ชมงงแล้ว
นี่คือเพจของสำนักข่าวกาญจนบุรี
เขาบอกว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นการปะทะคารมเถียงกันระหว่างพระสงฆ์กับเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า

คือเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขาสะพายอาวุธปืนประจำตัวเข้าไปที่วัด
แล้วก็บอกแบบนี้ว่าเนี่ยมาปฏิบัติหน้าที่ต้องมาเดินลาดตระเวนนะ
แล้วผ่านมาตรงวัดตรงนี้ซึ่งมันอยู่ในเขตห้ามล่าสัตว์ป่ากาญจนบุรี
เพราะพระเนี่ยท่านมาเห็นเข้าท่านก็บอกว่าเอ๊ะมันไม่เหมาะสมหรือเปล่า

ทีนี้พอคุยกันไปคุยมาไม่รู้เรื่องมันก็เลยเกิดการโต้คารมกัน
ก็กลายเป็นว่าเราก็จะได้ยินบางช่วงบางตอนว่า
พระท่านก็เหมือนกับตำหนิการทำงานของเจ้าหน้าที่นะ
แล้วก็ยังพูดถึงเรื่องการปฏิบัติงานก่อนหน้านี้
ที่มีเฮลิคอปเตอร์บินผ่านวัด อะไรประมาณเนี้ย
ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมไหมตรงนี้มันเป็นวัดอะไรแบบนี้

ย้ายมาใหม่ก็ไม่ทราบแล้วก็มีการขอโทษพระสงฆ์ไป

ต่างคนก็คนมองต่างมุมนะ

หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่า

มันเป็นเขตวัดนะนะ
เดี๋ยวก็มีพวกพุทธศาสนิกชนเขาก็มาทำบุญกันเยอะแยะ
เด็กเล็กอะไรก็มีมันก็อาจจะไม่เหมาะสมหรือไม่

ว่าจริงแล้วมันจะเก็บอาวุธปืนยังไง
หรือต้องลาดตะเวนกันแบบนี้ตรงนี้หรือเปล่านะคะ